ที่แบบใส่กุ้งตัวเดียว พอไหม จะได้เพิ่มถั่วไปแล้วตักล้นๆน่ะเออเอากุ้งไปตัวเดียวพอแล้วกัน
เดี๋ยวดูซิถ้าเกิดป้าติ๋มตักแกงไปตักอาหารกลางวันในโรงเรียนยังไงนะ
มาจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ตัวนี้คุณครูขอร้อยหนึ่งนะ เอออันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่คุณครูขอร้อยหนึ่งนะ กระดูกด้วยหมุนค่ะลูกกระดูกด้วยหมุนจ้ะ เอาตัวเอาตัวเล็กตัวใหญ่คะ นะคะ อ่าตัวนี้ครูขอห้าสิบนะ ครับเอาน้ำไหม อ่าถ้าเพิ่มน้ำครูขอแปดสิบนะ มา โอเคเอาน้ำไหม
เลยตัวใหญ่มาก
รายละเอียดรายละเอียดอย่างอื่นไม่ต้อง

จำได้ป่ะที่ผ่านมาเราเล่าแบบ
อาหารกลางวันบางทีแบบวิญญาณไก่อะ

เดี๋ยวก่อนเสิร์ฟอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม เสิร์ฟทุกวันนะนะ ทุกวันทุกวัน

เลยเพราะเห็นเมนูแต่ละเมนู ของ น้อง แต่ละ อย่างน่ากินทั้งนั้น
อันนี้เป็นหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมในตำนานค่ะ

เคยสร้างไวรัลเอาไว้ใช่ไหม

โมนิกาขุนเกาะ

ที่บ้านผือที่อุดร ก็นี่ค่ะ โคฟเป็นป้าติ๋มตักแกงแห่งบางลำพู โอ้โห
แล้วก็มีการต่อรองราคากับเด็กไงก็ในตัวนี้ครูขอร้อยหนึ่งนะ
ตอนนี้กูขอห้าสิบขอแปดสิบเนี่ยแหละเด็กก็ขำเพราะเด็ก
ก็ดูคลิปป้าติ๋มตักแกงเหมือนกัน แล้วนอกจากมุก cover เป็นป้าติ๋มแล้วหลาย
ก็อิจฉาเด็กจริงคุณผู้ชมแต่ว่าทางซ้ายมือเนี่ยเอาให้ดูนะ
ซ้ายมือเนี่ยคือป้าติ๋มตักแกงของจริงขวามือเนี่ยคุณครูก็โค้ชเป็นป้าติ๋มตักแกง
นี่เขาบอกว่าอย่างของป้าติ๋มเนี่ยเรื่องอร่อยให้ร้อยเต็ม
แต่บางคนก็ถามว่าแพงเกินไปหรือเปล่าใช่ป่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่โรงเรียนนี้โรงเรียนบ้านนาหวงเนี่ย
คนแบบคอมเมนต์เยอะเลยนะ ว่าทำไมเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดเล็ก ว่า
แต่อาหารกลางวันนี่เลิศ มาก จัดเต็ม มากนี่ คุณดูเนี่ย คุณดูแกงจืดโอ้ดูดิ
แกงจืดเต้าหู้นี่เต้าหู้เป็นต่อนใหญ่ เขียวหวานนะเขียวหวานฟักเนอะ แล้ว
แล้วโอ้โหคือเนื้อไก่ก็มาแบบเต็มหม้อบางวันนะดอม
เมนูแบบข้าวซอยน่องไก่ อ๋อเหรอมีข้าวซอยด้วยเหรอ?
ได้น่องแบบติ่งอวบเต็มน่องอะ
ผู้ปกครองที่เขาส่งลูกเรียนเอกชนบางคนมาคอมเมนต์เลยอะบอกว่าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ ใช่อะดิคือเต็มไม่มีหลุมใส่แล้วอะ ดูถาดน้องคนนี้
คือผู้ปกครองบางคนบอกว่านี่ฉันจ่ายค่าอาหารกลางวันลูกเทอมละเก้า
พันห้าเนี่ยจะหมื่นอยู่แล้วยังไม่เห็นลูกได้กินอาหารเต็มดีแบบนี้เลย
โหเด็กเขาอิ่มอร่อยกันนะ
กลางวันก็ไปฝากท้องไว้สักมื้อสองมื้อ

ส่วนวันนี้ร้านไหนที่เจอเราก็ตักอย่าไปยั้ง
พี่พี่ต้องบอกเผื่อไปถึงวันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบห้าด้วยนะ